ฮะมาดูกรณีนี้โอ้โหปาร์ตี้หมูกระทะของพระ
และพระแต่ละรูปนะก็ระดับเจ้าอาวาสทั้งนั้นเลย
ท้ายที่สุดนะถูกศึกแล้วนะครับ
คือความคืบหน้าในการจับกลุ่มดำเนินคดีแก๊งเจ้าอาวาส
ที่ไปนั่งรวมกลุ่มกันในการฉันหมูกระทะ
แค่หมูกระทะเนี่ยไม่พอนะยังดื่มเบียร์ด้วยคุณ
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีเบียร์มีวาย
และเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในกุฏิวัดปันเสา
ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
กลางดึกวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปบุกเลยนะครับ
โดยเมื่อวานนี้กลุ่มพระสงฆ์ทั้งหมดตอนแรกไม่ยอมลาศิกขาบทนะคุณนะ
ทำให้ตำรวจต้องส่งฟ้องสารแขวงเชียงใหม่ทั้งพระเหลืองเลย
ที่สารจะสั่งลงโทษจำคุกคนละสิบห้าวันและปรับคนละหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาไว้หนึ่งปีนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้คุณ
พระทุกรูปที่เห็นตรงนี้ สวมใส่ชุดขาวแล้วนะ
ศึกแล้ว ศึกแล้วนี่ฮะ
ทั้งเจ็ดรูปนะ นะครับ ค่ะ
ชุดขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็ไปที่วัดสวนดอกพระอารามหลวงพระราชรัชมุณีเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่
ท่านเปิดเผยว่าพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปได้สมัครใจลาศิกขาบทด้วยตัวเองแล้ว
โดยทยอยลาศิกขาบทกับพระครูสถาพรธรรมปโชธเจ้าคณะตำบลช้างคลานเขตหนึ่ง
ที่วัดอุปคุฎตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
พร้อมกับได้ทำหนังสือแจ้งลาศิกขาสละสมณเพศ
ให้กับทางพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้รับทราบแล้วนะครับ
แล้วก็พระราชรัชมุณีท่านบอกอีกนะครับ
บอกว่าการลาศิกขาของพระทั้งหมดเป็นไปด้วยความสมัครใจ
ไม่ได้มีการบังคับหรือกดดัน
หลังจากนี้ก็ถือว่ายุติลงทั้งหมด
เพราะถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้วนะฮะ
แล้วก็ได้ให้ทางเจ้าคณะตำบลช้างคลานเขตหนึ่ง
แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้าไปรับตำแหน่งแทนเจ้าอาวาสเหล่านี้แล้วนะครับ
เห็นตอนแรกนี้ก็ก็ยังไม่ยอม ตอนนี้มีการพูดคุยกันหรือว่ายังไงครับ อ๋อ มัน ก็คงไม่ใช่อะเขาก็มันความสมัครใจเขาเอง คือไม่ไม่ได้บังคับคือให้เป็นไปตามตามระเบียบ คือเราปุ๊บปั๊บมันก็ไม่ได้ก็ต้อง ให้เขาสมัครใจแล้ว ครับ
นะครับดังนั้นต้องหาเจ้าอาวาสวัดใหม่หลายวัดเลยนะคุณนะ
เพราะว่ามีรูปหนึ่งก็เป็นเจ้าวาดวัดยางกวงนะครับ
อีกรูปหนึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวฝ่ายนะฮะ
มีเจ้าวาดวัดบ้านปิงนะครับ
มีเจ้าอาวาสวัดปันเสานะครับ
แล้วก็ยังมีพระลูกวัดของวัดปันเสาด้วย
แต่ทั้งหมดได้ลาศิกขาบทเรียบร้อยนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีทางกฎหมายก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านบอกด้วยนะครับ

กำชับพระในปกครองทุกรูป
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นมาอีก
เพราะถือเป็นพฤติกรรมที่สร้างความมัวหมองให้กับพุทธศาสนาด้วยนะครับ
เพราะว่ามีทั้งฉันอาหารในยามวิการอะไรอย่างนี้นะ
แล้วที่คุณบอกไงว่าอยู่แต่ละพื้นที่
อยู่แต่ละวัดมารวมกันมาเจอกัน
คือมันเหมือนเป็นการปาร์ตี้แบบชัดเจนมาก
แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำคัญที่สุดเลย

ก็ลาศิกขาบททุกรูปแล้วนะฮะ